คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งหายออกจากบ้านไปทั้งคืนนะครับ
สุดท้ายวันนี้ไปพบเป็นศพถูกยิงทิ้งอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแก้มลิงที่อุทัยธานีนะครับ
แล้วข้างของศพเนี่ยไปเจอยาบ้า ซองสีฟ้าตกอยู่หลายเม็ดด้วย
ก็เลยคาดว่าจะเป็นปมเหตุเกี่ยวกับการหักกันในเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่านะครับ
ทางอุทัยธานีเนี่ยนะฮะตำรวจที่อุทัยธานีได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนเสียชีวิตที่อ่างเก็บน้ำแก้มลิง
ตำบลหนองย่าปล่องอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับนี่ฮะนอกจากเจอศพแล้วนะครับ
มีจักรยานยนต์สีแดงจอดอยู่คันหนึ่งด้วย
นี่ซองยาบ้านะฮะมียาบ้าเม็ดสีฟ้าอยู่ในซองนะครับ
แล้วก็ตกอยู่หลายเม็ดนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตตรวจสอบพบว่าชื่อนายสามารถหัตถบูรณ์
ชื่อเล่นชื่อเอ็มอายุสามสิบเอ็ดปี เสียชีวิตในสภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ศีรษะด้านหลังนะครับ
แล้วก็ไหล่ขวาด้วยแล้วก็แผ่นหลังด้วยรวมแล้วสามนัดด้วยกัน
นี่คือเอ็มสามารถนะครับ มียาบ้ายี่สิบเก้าเม็ดบรรจุในถุงสีฟ้าตกอยู่ที่พื้น
เจอศพช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับล่าสุดวันนี้ พันธุ์ตำรวจเอกกิจธเนศสุริยศักดิ์ภูบดี
ภูมิกับการสพทัพทันจังหวัดอุทัยธานีมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมนะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราว่าเบื้องต้นจากการลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมหนึ่งปลอก ซึ่งจุดที่พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่เป็นจุดเดียวกับที่มีคราบเลือด
จากศีรษะของผู้ตาย เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนี่นะฮะปลอกกระสุนปืน
ขณะเดียวกันคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
เราไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแถวแถวจุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่าช่วงสี่ทุ่มของคืนวันที่สี่ธันวาคมนี่นะฮะ
เอ็มนี่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน
ร่มกล้า ก่อนจะไปถึงจุดที่ถูกยิงเสียชีวิต
กล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้จะเห็นว่าเขาขี่รถมาคนเดียวนะครับ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยในเวลานั้นจะมีรถชาวบ้านขับไปในทางเดียวกัน
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นรถใครนะฮะจะเป็นรถชาวบ้านทั่วไป
หรือว่าจะเป็นรถของคนที่ก่อเหตุหรือเปล่า
เนื่องจากมันต้องไปดูเรื่องของพยานแวดล้อมที่จะมายืนยันด้วย
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุสันนิษฐานว่าเมื่อคืนวันที่สี่ธันวาคม
ในเอ็มเนี่ยน่าจะนัดเจอกับคู่อริแล้วก็มีเรื่องมีปัญหากัน
ก่อนจะขี่จักรยานยนต์หนี แล้วลงจากรถวิ่งหนีเพื่อจะหลบกระสุนปืน
แต่ว่าจนมุมนะฮะ หลบไม่พ้นนะครับก็เลยถูกยิงเสียชีวิต
นี่เป็นจักรยานยนต์ที่เขาขี่มา เจ้าหน้าที่ก็จะไปรวบรวมหลักฐานต่าง
เพื่อสอบสวนสืบสวนหาตัวคนร้ายต่อไปนะครับแล้วทางอ่างแก้มลิงที่เกิดเหตุ
จะเป็นเขตติดต่อระหว่างอุทัยธานีกับนครสวรรค์ด้วย ก็ต้องขยายผล
ว่าจะหลบไปถึงไหนนะฮะสำหรับกลุ่มคนร้ายจากการสอบพยานนะครับ
ทราบว่า ผู้ตายออกจากบ้าน เพื่อจะไปพบกับดาบตำรวจนายหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง
จากนั้นได้นั่งคุยกันกับทั้งสองคนแล้วมีโทรศัพท์มาหาผู้ตาย
ผู้ตายเดินไปคุยด้านนอก คือเท่าที่เขาบอกว่าได้ยินกันเนี่ยคือผู้ตายคุยเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
แล้วก็ เชิญไปเชิญดวงวิญญาณไปฟังพระสวดในคืนนี้นะฮะที่รับศพมาแล้วนะครับ
พ่อกับญาติก็มาจุดทูบแล้วก็เรียกชื่อลูกชาย
ขวามือคือเอ็มนะฮะที่เสียชีวิต
ชาวบ้านที่ไปเจอศพบอกว่าเช้าเมื่อวานนี้ ก็ไล่ต้อนฝูงควายมาเลี้ยงที่ริมอ่างเก็บน้ำนะครับ
แล้วไปเห็นจักรยานยนต์จอดอยู่
ทีแรกไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าเป็นของชาวบ้านที่มาตกปลาในอ่างเก็บน้ำ
ก็มาเก็บของ พอเก็บของเสร็จแล้ว ขนของไปเสร็จ
แล้วควายมันก็อยู่บริเวณนี้แล้วผมก็จะกลับไปนอนที่พัก ที่มีเปรย์ ก็ขับรถผ่านมาถึงไม่เห็นศพ
แต่รถเห็นแต่เช้าละ ตอนแรกเราเห็นรถแต่เราไม่เห็นคนตอน ไม่เห็นคนแต่ศพไม่เห็นตอนบ่าย เราไป
วัดกระจังงามที่นครสวรรค์นะครับเป็นวัดที่ตั้งศพของในเอ็ม
คือพ่อกับแม่พอศพมาถึงวัดนี่ก็ร้องไห้เสียใจบอกยังทำใจไม่ได้
พ่อของเอ็มบอกว่า พ่อกับแม่เนี่ยมีอาชีพขายไก่ย่างตามตลาดนัดที่นครสวรรค์
ช่วงค่ำสี่ธันวาคมลูกชายออกจากบ้านไปโดยไม่ได้บอกใคร
ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าลูกชายมักจะออกจากบ้านเกือบทุกคืน
จนกระทั่งทราบข่าวว่าลูกชายถูกยิงตาย พ่อบอกพ่อช็อกไปเลยแล้วก็เสียใจมาก
ส่วนเรื่องยาเสพติดก็พยายามเตือนลูกชายให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่าก็ยังเห็นลูกเนี่ยเสพยาเป็นประจำ
ปกติเขาเคยไปอย่างนี้ทุกเที่ยวครับ ออกดึกมั่ง ทีก็ออกหัวค่ำมั่ง
ก็กลับบางทีก็กลับเช้า กลับดึก อยู่อย่างนี้ ประจำ
มีส่วน ส่วนลูกก็มีแค่เสพครับ
แม่ของผู้ตายบอกว่าวันเกิดเหตุไม่มีรังสังหรณ์อะไรนะครับ

แล้วก็มีกิ่งไม้ ล่วงมาใส่หลังคารถ แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นลางไม่ดี
พอได้เงินร้อยแล้วก็ลดขนมมันมาซื้อให้หกสิบบาท
จะล้างขาเลยแม่แม่ขายของไม่ดีไม่ได้ล้าง
ก็ไม่เห็นมีรางอะไรก็มีแค่นี้แหละ
เป็นภาพของตัวเขานี่นะฮะใส่แว่นดำแบบนี้นะครับถอดเสื้อ
แล้วก็มีข้อความบอกนี่เอาดิครับกล้าหน่อย
คนอย่างเขาอะไรก็ได้ไม่ใช่อะไรก็ยอม
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า ประเด็นสังหารน่าจะเกิดจากการ
หักหลังเรื่องของยาบ้าเรื่องของยาเสพติด มีชาวบ้านได้ยิน
เสียงปืนดังรัวไม่ต่ำกว่าสี่นัดนะครับก่อนที่จะมีคน
มาเจอศพในเอ็มนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อยังไม่